ดูผลกระทบจากเหตุอุทธกภัยในพื้นที่ภาคใต้
โดยเฉพาะที่นครศรีธรรมราชนะครับคุณผู้ชมครับ
เสียหายเป็นวงกว้างบางหมู่บ้าน
คุณผู้ชมครับน้ำมันซัดในสะพานพัง
ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกแต่ว่า

แล้วทำยังไงจะได้เดินทางต้องโหนรอกครับ
โหนรอกข้ามน้ำนี่แหละครับไปเรียนหนังสือกัน
นครศรีธรรมราชครับหลังจากทราบว่าหมู่บ้านแห่งนี้
ถูกน้ำป่าซัดถนนที่มันเชื่อมกับสะพานนะครับคุณผู้ชม
ในหมู่บ้านเนี่ยขาดเป็นทางยาวกว่าห้าสิบเมตร
เดือดร้อนสิครับชาวบ้านกว่าสามสิบครัวเรือน
ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบคนเนี่ยนะฮะ
กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องถิ่นระดมกำลังทำรอกครับ
แล้วก็เอาเชือกขนาดใหญ่ยาวกว่าสองร้อยเมตร
มาผูกกับต้นไม้ทั้งสองด้านนะครับ
เพื่อทำเป็นเส้นทางการสัญจรข้ามแม่น้ำที่ไหลเชี่ยว
แล้วก็ใช้เป็นเส้นทางเข้าออกโอ้ยลูกเกาะดีนะ
เพื่อให้ติดต่อกับโลกภายนอกได้ว่างั้นเถอะ
น้ำท่วมครั้งนี้นะครับผู้ปกครองนักเรียนเดือดร้อนหนักเลย
โรงเรียนนะฮะเปิดเรียนปั๊บเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
ผู้ปกครองจะทำยังไงล่ะส่งลูกหลานไปเรียน
ต้องโหนรอกที่ทำขึ้นแบบนี้แหละครับข้ามแม่น้ำที่มีความสูง

ที่สำคัญนะครับนักเรียนต้องรอข้ามแม่น้ำทีละคนทีละคนนะครับ
ต้องตื่นตั้งแต่หกโมงเช้าเพื่อไปเรียนหนังสือให้ทันเวลา
ส่วนตอนเย็นหลังเลิกเรียนนะครับนักเรียนก็ต้องโหนร่อข้ามกลับบ้าน
โดยมีคุณครูเนี่ยนะฮะมาส่งที่จุดขึ้นรอกแล้วก็มีผู้ปกครองมาคอยรับกลับบ้านครับ
โอ้ยดูนะฮะทุลักทุเลนะครับ

นายมานพกิจวิจิตรนะครับท่านบอกว่าถนนขาดตั้งแต่วันที่สองธันวาคม
แต่ยังไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาช่วยเหลือคือตอนนี้
แต่ละหน่วยงานก็คงตั้งตัวกันอยู่เตรียมพร้อมกันอยู่นะครับ

คือพี่มานพบอกว่าสงสารเด็กนักเรียนที่ต้องมาโหนรอก

ทั้งเช้าทั้งเย็นต้องโหนรอกไปเรียนหนังสือแล้วก็กลับบ้าน
จึงโพสต์เรื่องราวลงในโลกออนไลน์นะครับ
จนมีการแชร์กันเป็นจำนวนมากฮะ
วันที่สองครับที่ถนนถูกตัดขาดเริ่มจากวันที่สอง
แล้วก็ลงเฟสไปเมื่อวัน ที่เจ็ดตอนเช้าครับ
ประมาณเจ็ดโมงเช้าครับเพราะว่าลูกไปโรงเรียนนะครับ
คุณผู้ชมบอกว่าโอ๊ยลูกเอ้ยน่าสงสารนะฮะนี่
มีอีกท่านหนึ่งบอกว่าน่าจะมีเสื้อชูชีพด้วย
หรือว่าเสื้อพยุงตัวด้วยนะครับ
ผู้ใหญ่สุรชัยโชคสวัสดิ์นะครับ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าบอกว่าหลังจากสะพานขาด
เหมือนถูกตัดขาดจากโลกภายนอกแน่ล่ะนะฮะ
ขณะนี้ก็ประสานไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้รับทราบ
ถึงความเดือดร้อนเดือดร้อนของชาวบ้านแล้วนะครับ
แล้วก็เช้าวันนี้ครับเช้าวันนี้นะฮะ
ในอำเภอนพิตำเนี่ยแล้วก็ทหารจากกองทัพภาคที่สี่
เดี๋ยวเขาจะเข้ามาตรวจสอบพื้นที่นะครับแล้วหาทางช่วยเหลือนะฮะ
แล้วก็เดี๋ยวอาจจะสร้างสะพานแบรี่นะครับ
ชั่วคราวให้ชาวบ้านเนี่ยใช้สัญจรไปก่อนนะฮะ
นักเรียนจะได้ไม่ต้องโหนหรือว่าผู้ปกครองเอง
ไม่ต้องโหนแบบนี้โอ้ยหวาดเสียวอันตรายนะครับ